อะไรครับ อะไร เบา เบาๆ เบาๆ จะพาไปหาหมาผีปอบ
คุณผู้ชม เดี๋ยวธรรมดาเราเล่าผีปอบนี่ก็เกินจะเชื่อแล้ว
อันนี้เป็นหมาผีปอบเลยนะก็คิดดูสิสองวันอะ
วัวตายไปแล้วสามตัวกัดวัวตายไปแล้ว
คุณถ้าเกิดว่านับดูตั้งแต่เดือนมกราที่ผ่านมาจนถึงมีนาเนี่ย
วัวตายไปห้าตัวแล้วนะ ใช่ โอ้โหนี่เหตุการณ์ตั้งแต่มกรานะ
หมาผีปอบอยู่ไหนต้องไปตามล่าหน่อยซิ
แล้วเหมือนกัดแล้วก็ลากไส้ออกมากิน ใช่
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านนะเขาก็ต้องไปเลยค่ะเมื่อคืนค่ะ
เพื่อที่จะไปปฏิบัติการล่าหมาผีปอบนี่ชาวบ้านที่บ้านช่องตำบลไผ่
เมื่อคืนเนี่ยนะทางกำนันกำนันบันเจิดศรีสด
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่กวินทิพย์ผู้จานรวมถึงชาวบ้าน ไปกันกลางค่ำกลางคืนแบบนี้เอาเคียวยาวๆไปด้วยนะ ครับ ครับ
จะไปล่ออะไรฮะหมาผีปอบ ใช่ใช่จะต้องเอาไปวางตามจุดต่างๆนะ
เผื่อมีหมาผีปอบอยู่แถวนั้นไง
ต้องทั้งตรงทุ่งนาเอ่ยตรงป่ายูคาเอ่ย
ดูซิว่าสรุปแล้วเนี่ย
สิ่งที่ทำให้วัวตายใช่หมาผีปอบหรือเปล่า
รอรอรอรอรอสามชั่วโมงอะคุณ

ได้ยินแบบ ลองฟัง
ต้องเงียบเงียบ มันมันสิออกมาละมู อืมกำลังจะ

ไฟขาวตรงไหนนะ

เหรอเฮ้ยดวงตา

เกิดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วมกราคมจนมีนาคมเนี่ย
วัวตายไปอะห้าตัวจากการโดนหมากัดหมากินเนี่ยนะคะ
ครั้งหนึ่งนะเจ้าของวัวเห็นว่ามันเป็นหมาพันธสม
ระหว่างรอตไวเลอร์กับหมาไทยมีสามตัวมาไล่กัดวัว
หมาพวกนี้จะอยู่แถวนู้นป่าช้าท้ายหมู่บ้านนู่นดึก
ดึกนะมันก็จะเข้ามาที่หมู่บ้านมากินเป็ดกินไก่
ก็เป็ดไก่มันไม่เหลือแล้วไง
ต้องมากินวัวแบบนี้แล้วอะค่ะ
เมื่อคืนทั้งผู้ใหญ่ทั้งกำนันนะคุณ
เขาก็เลยเอายาซึมไปวางไว้ตามจุดต่างใช่ไหม
อยากจะจับไอ้ฝูงหมาที่เขาบอกว่าเป็นหมาผีปอบทั้งสามตัวให้ได้
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ตัวหมาได้ยินแต่เสียง
แล้วเมื่อกี้ดันเสียงให้คุณผู้ชมฟังแบบสุด
เสียงจิ้งหรีดยังดังกว่าบางคนบอกแบบนั้น

ชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าเกิดยังจับหมาฝูงนี้ไม่ได้นะ
โอ้ยตายตายตายนอนไม่ได้เลยชาวบ้านสงสัยจะต้องออกมาเฝ้าวัว
กลัวเหลือเกินว่าหมาจะมากัดอีกนะคะ
ทีนี้มันใช่เหรอคุณสืบสกุล
หมาผีปอบที่ว่าเนี่ยมันมีจริงใช่ไหม
คือบางคนก็บอกว่าคงเป็นหมาแบบหมาไทยนี่แหละ

สัญชาติยานมันคือหมาล่าเนื้อไงอาจจะดุร้าย
แล้วทีนี้พอไม่มีเจ้าของด้วยอ้าวมันก็หิวสิ
ก็มาล่าเหยื่อเหยื่อที่ว่าก็คือวัวแบบนี้
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ๊ยมันไม่ได้เกี่ยวกับหมาเป็นนักล่าอะไรหรอก
นี่แหละหมาผีปอบของจริง

ลักษณะนี้ไงคุณถ้าหมาธรรมดามันอาจจะกัดนะ

เอออ่านข่าวมาเรายังไม่เคย
แบบเป็นเรื่องของหมาผีปอบเลยนะคุณเนาะ

ก็เป็นอะไรที่ยังพิสูจน์ไม่ได้

แต่ทีนี้ก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาเข้าไปช่วยหน่อยในการตรวจตราดูแล

ชาวบ้านผู้สูงอายุผู้หญิงอะไรแบบนี้นะคะ